มาดูเรื่องของสถานการณ์โควิดสิบเก้ากันบ้างนะครับ
เมื่อวานทางสบคมีการแถลงออกมาว่า
มีคลัสเตอร์ในพื้นที่ของกรุงเทพมนคร
ที่ต้องเฝ้าระวังอีกหลายคลัสเตอร์นะครับ
โดยเฉพาะบอกว่าห้างแถวเขตลาดพร้าว
พบผู้ติดเชื้อกว่า ยี่สิบ ราย
ทำให้ตอนนี้นะฮะห้างของเขตลาดพร้าวถ้าคุณผู้ชมโอ้โหคิดถึงอะไรล่ะ

ทีนี้ทางห้างเองออกมาปฏิเสธเป็นพันละวัน

ไม่ใช่สถานที่ที่สบคได้กล่าวถึงนะครับ
ก่อนที่จะไปดูเรื่องของห้างเซ็นทรัลลาดพร้าว

สถานการณ์โควิด สิบเก้า ในประเทศไทยวันนี้
มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้นเท่าไหร่
ผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้น สามพันแปดร้อยแปดสิบหก รายนะครับ
แบ่งเป็นผู้ติดเชื้อทั่วประเทศ
ผู้ติดเชื้อที่เรารายงานกันเป็นประจำ สองพันหกร้อยห้าสิบหก ราย
และการติดเชื้อในเรือนจำผู้ต้องขัง หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ ราย
ยังเยอะอยู่นะสำหรับในเรือนจำนะครับ
ผู้ติดเชื้อสะสมตั้งแต่มีการแพร่ระบาดมารวมทั้งสิ้น หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันสามร้อยสี่สิบแปด ราย
ในขณะที่ผู้เสียชีวิตก็เพิ่มขึ้นอีกเยอะเหมือนกันครับ
รายรวมยอดผู้เสียชีวิตสะสม หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบหก รายนะครับ
ส่วนการแถลงของสบคก็อีกแป๊บเดียวประมาณเที่ยงครึ่งนี้นะฮะ

ส่วนเมื่อวานนี้ย้อนไปหน่อยที่การแถลงของสบค.
ระบุว่าให้เฝ้าระวังคลัสเตอร์ในพื้นที่กรุงเทพ
ทั้งหมด สี่สิบแปด แห่งโดยพบคลัสเตอร์ใหม่อีกหนึ่งแห่ง
คือคลัสเตอร์ห้างสรรพสินค้าเขตลาดพร้าว
มีผู้ติดเชื้อ ยี่สิบสาม ราย
ทันทีที่ทางสวบคประกาศในบรรดาห้างสรรพสินค้า

โดยเฉพาะห้างใหญ่ที่คนรู้จักกันดีก็คือ

เซ็นทรัลพลาซ่าลาดพร้าวก็ออกมาชี้แจง
บอกว่าสถานที่ตามที่สบคระบุ

ไม่ใช่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลลาดพร้าว
โดยศูนย์การค้ายังคงยึดมั่นในการดำเนินการ

มาตรการป้องกันเชิงรุกทำบิ๊กคลินิ่งทุก
จุดทุกวันเป็นประจำหลังจากที่ศูนย์การค้าปิดเพื่อสร้างความมั่นใจสูงสุดแก่ผู้มาใช้บริการทุกท่าน ส่วน ห้างที่อยู่ใกล้ๆอีกห้างหนึ่งฝั่งตรงข้ามเลยคุณอืมนี่ นอก ค่ะ
เอาจริงก่อนหน้านี้ยูนิมอลเขาปิดมาก่อนแล้วนะ
ปิดมาสิบห้าวันแล้วแล้วพอมาเปิดปั๊บ

นี่ค่ะเป็นประกาศจากทางยูเนียนมอลก็บอกว่า
ยืนยันนะว่าศูนย์การค้าที่ของยูเนียนมอลเนี่ย
ไม่ได้อยู่ในเขตลาดพร้าวอยู่ในเขตจตุจักรค่ะ
แล้วยูเนนมอลก็เพิ่งกลับมาเปิดให้บริการ

หลังจากที่ปิดมาก่อนหน้าสิบห้าวัน
แล้วก็มีการตรวจสอบได้รับคำยืนยันแล้ว
ไม่มีข้อมูลเรื่องคลัสเตอร์ดังกล่าว

คือถ้าห้างเซ็นทรัลอยู่แถวห้าแยกลาดพร้าวใช่ไหม
ยูเนียนมอร์ก็อยู่แถวลาดพร้าวซอยหนึ่ง
ถ้าลึกลงไปที่ลาดพร้าวใกล้กับลาดพร้าวเจ็ดสิบ

ไม่ใช่สถานที่ในการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า แต่อย่างใดนะครับ เพราะว่าศูนย์การค้า อิมพีเรียลเวิลด์ลาดพร้าวเนี่ยนะฮะตั้งอยู่ในเขตวังทองหลางครับท่าน ทีนี้ก็ต้องมาดูว่าเอ๊ะห้างไหนอีกอื มคุณ
แต่แถวนั้นมันจะมีห้างอื่นอีกอยู่ในแถวเขตลาดพร้าว

คนก็บอกว่าทำไมสบคไม่ระบุออกมาเลย

เพราะว่ามันกลายเป็นว่าห้างแถวนั้นมันได้รับผลกระทบกันหมดเลย
ประชาชนก็ยังมาจับจ่ายซื้อของตามปกติ
แต่ก็มีมาตรการในการเฝ้าระวังนะครับ
เมื่อไปสอบถามพ่อค้าที่ขายของอยู่หน้าห้าง

กลัวจะเป็นห้างที่ตัวเองมาขายของ
ก็มีการพูดคุยกันในกลุ่มเพื่อนค้าขายเนี่ย
ก็กลัวแถวนี้เลยก็ต้องระวังฮะ
คือเขาบอกว่าแถวนี้มีแรงงานต่างชาติพักอาศัยอยู่
แล้วก็แรงงานต่างชาติก็ชอบมาซื้อของเป็นประจำที่ห้างนะครับ
ส่วนประชาชนที่เดินทางมาซื้อของที่ห้าง

โอ้โหหลังจากฟังแถลงข่าวจากสบคเมื่อวานนี้
บอกว่าย่านลาดพร้าวเป็นสารที่เป็นคลัสเตอร์
ที่ทำให้เกิดการติดเชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับ

อยากให้สบคประกาศแจ้งสถานที่วันเวลาให้ชัดเจนไปเลย
เพราะหากยังปกปิดข้อมูลก็จะยิ่งทำให้เกิดความสุ่มเสี่ยงนะครับ
ทีนี้ครับ สำหรับการหารือของสบคเนี่ยก็ต้องจับตามองนะครับ
เพราะว่าผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
จะเป็นประธานการประชุมสอบคอชุดใหญ่ในวันพรุ่งนี้
โดยหาบรือความคืบหน้าผลการดำเนินงานตามมาตรการเศรษฐกิจ

ทั้งโครงการที่คอรมออนุมัติมาแล้วคุณ
อย่างเช่นโครงการเราชนะ คนละครึ่ง มสามสิบสามเรารักกันนะครับ อืมค่ะ
พร้อมกับร่วมกันพิจารณาสถานการณ์เศรษฐกิจล่าสุด
เพื่อวางแนวทางในการกำหนดนโยบายให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันด้วยนะครับ